มาติดตามความคืบหน้าของผู้ชายที่คุ้มคลั่ง
แล้วก็เดินแก้ผ้าถือไม้อยู่บริเวณโรงเรียนย่านเซ็นหลุย
เป็นคลิปด่งดังในโลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์
รวมถึงเมื่อวานนี้เราได้พูดคุยกับเพื่อนบ้าน
ของผู้ชายคนนี้แล้วบอกผู้ชายคนนี้อยู่คนเดียว
ไม่มีใครดูแลแล้วก็มีอาการทางจิตด้วยนะครับ
ดังนั้นหนึ่งคนแถวนั้นหวาดภาวะ
สองสิ่งที่สำคัญคือการให้ความช่วยเหลือเขาในการดูแล

ดังนั้นวันนี้มีหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่แล้วนะครับ
ทีมข่าวรถประทุกข์ของเราก็ลงพื้นที่ไป

ที่จะเข้าไปดูแลผู้ชายคนนี้นะครับ
ก็คือทางด้านของหัวหน้าฝ่ายเทศกิจนายชัยพรทองทรัพย์
พร้อมด้วยหัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคม
ของสำนักงานเขตสาธรณ์ก็คือคุณชุติสาสะสาระ

เจ้าหน้าที่ของกองพันธานม้ารักษาพระองค์ที่สาม

ซึ่งเป็นบ้านของชายคนที่ไม่สวมใส่เสื้อผ้าเดินกลางถนน
แล้วก็ถือไม้คล้ายจะป้องกันตัว

จนมีการแชร์กันในโลกออนไลน์เป็นจำนวนมาก
โดยเข้าไปก็พบผู้ชายคนนี้จริง

ซึ่งจากการสอบถามชายคนดังกล่าว
ก็รับทราบแล้วเขาอายุ สี่สิบ ปี

สามารถพูดคุยสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ได้

ถามเขาว่าอยู่กับใครอยู่คนเดียว
เหมือนเมื่อวานที่เพื่อนบ้านเขาเปิดเผยให้ทีมข่าวของเราฟัง

โดยที่สภาพบ้านไม่มีประตูไม่มีน้ำไม่มีไฟ

ทีมข่าวจึงเข้าไปสอบถามผู้ที่อยู่อาศัย

ถ้าเขามีอาการคลุ้มคลั่งนะครับ
เขาก็จะชอบหาเรื่องคนไปทั่วนะครับ
มีเรื่องชกต่อยกับคนในระแวกใกล้เคียงตลอด
และทุกครั้งที่มีอาการเครียดเขาจะแก้ผ้าเดิน
ถือมีดถือไม้ทำท่าเหมือนจะหาเรื่องคนอื่น
แต่ทุกครั้งก็จะอยู่แค่ในซอยนะครับ
คนในซอยเชื่อว่าเขามีอาการป่วยทางจิต
อยากขอให้ทางเขตพาไปรักษาตัวหน่อยครับ
ถ้าคนในซอยบอกว่าเป็นหมดทั้งหมด

พฤติกรรมเขาเป็นยังไงอะคะเวลาเขาอยู่
เฉยอย่างนี้อยู่เฉยอย่างนี้
แต่มันเหมือนกับไม่รู้ว่าเขาเครียด
ไม่รู้นะแต่ในคนเขาก็ว่าว่า
อยากให้หน่วยงานพาเขาไปรักษา อยาก

คนแถวนี้ก็อยากให้พาไป
เหมือนกับให้เขาออกไปจากในซอยอย่างนี้
คนแถวซอยก็บอกหนึ่งก็คือภาวะแหละฮะ
กลัวแต่ก็อยากให้พาไปรักษานะครับ
ทางด้านของนายชัยพรหัวหน้าเทศกิจสำนักงานเขตสาธรณ์

ผู้ชายคนนี้สามารถพูดคุยรู้เรื่องได้ในระดับหนึ่ง
ดังนั้นยังไม่แน่ชัดว่าเขามีอาการป่วยทางจิตหรือไม่
แต่ทางเขตนะครับก็ยังไม่สามารถนำตัวไปรักษาได้
แต่หลังจากนี้จะขอให้เจ้าหน้าที่ด้านสุขภาพจิต
เข้ามาดูแลเข้ามาประเมิน
รวมถึงเรื่องของที่อยู่อาศัยก็ต้องให้การดูแล

จากการที่ไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้าใช้หรือเปล่า
ฟังเสียงของเจ้าหน้าที่เทศกิจนะฮะ แล้วก็เขาพูดคุยกับเรารู้เรื่องในระดับหนึ่ง
ก็ถามว่าเขาพักอาศัยนี่มานานแค่ไหนเขาก็ว่าอยู่มานานแล้วแล้วก็เป็นบ้านของคุณแม่ ใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเหมือนกับว่า เรื่องของที่เขาอยู่อาศัยเนี่ยเขาไม่มีฟืนไฟเลยมาเป็นเวลาร่วมสามปีซึ่งมันก็ผิดปกติอยู่เพราะว่าที่เขาใช้อยู่ทุกวันนี้เขาก็จุดเทียนอยู่ และในเบื้องต้นเราก็แนะนำเขาเรื่องให้ระมัดระวังเรื่องฟืนไฟนะครับเราก็งงขอ ความร่วมมือเขาด้วยนะครับว่า

หรือว่าทำให้ประชาชนให้เด็กแถวนี้กลัว
ซึ่งทางเขตเดี๋ยวคงจะจัดเจ้าที่เทศกิจมา

ก็เป็นหน้าที่รับผิดชอบของทางเขต
ที่จะส่งเจ้าหน้าที่เทศกิจลงพื้นที่มาสอดส่องดูแลทุกวัน
เพื่อป้องกันไม่ให้ชายคนดังกล่าวทำอันตรายคนอื่นนะครับ
แต่ว่าก็อย่างที่ทราบแล้วฮะหน้าที่ของกรุงเทพมนคร
ไม่ว่าจะเป็นทางเทศกิจเองทางฝ่ายพัฒนาชุมชนเนี่ย
จะเข้าไปดูแลด้านของที่อยู่อาศัยด้านของสภาพแวดล้อมนะครับ
แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ที่จะไปตรวจประเมินวิเคราะห์เรื่องของสุขภาพจิต
ก็ต้องเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งหน่วยงานด้านทางด้านของสาธารณสุขนะครับ
เข้าไปดูแลรวมถึงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ตอนนี้คงมีอีกหลายหน่วยงานที่จะเข้าไปตรวจสอบชีวิตของชายคนนี้นะครับ
ใช่ค่ะก็สามารถติดตามความคืบหน้าได้นะคะในรายการรถปลดทุกข์นี่แหละค่ะ